เป็นเรื่องราวของการไปทำบุญถือศิลปกินเจนะครับ
นับพันคนร่วมพิธีข้ามสะพานศักดิ์สิทธิ์สะดอกเคาะ
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา สองร้อยสามสิบห้า ปี
จุดนี้ก็คือที่สารเจ้าสารเจ้าพ่อกวนอูนะครับ
สิ้นใช่ติ๋งนะครับหรืออามใต้
สารเจ้าโบราณคู่เมืองตะกัวป่าจังหวัดพังงา
และมีบรรดาผู้ถือศิลป์กินเจกินผักสวมเสื้อขาวสีขาวนะครับ
มาร่วมพิธีก้อยห่านหรือว่าข้ามสะพานสะดอกเคาะ
กันอย่างคับข้างนับพันคนเลยทีเดียวครับ

เหล่าม้าทรงชายหญิงได้เปิดสะพานสะดอกเคาะ

ได้ร่วมพิธีก้อยห่านหรือข้ามสะพานสะดอกเคาะ
กว่า สองร้อยสามสิบห้า ปีนะครับ
โดยมีผู้ร่วมพิธีถือศิลป์กินผัก
ถ้าต้องการให้ร่วมแบบว่าต้องการครบสมบูรณ์
ต้องเข้าร่วมพิธีโก้ยห่านนี้ครับ ค่ะ
ในปีนี้ได้เปิดให้ผู้ที่เกิดปีมโรง
และผู้หญิงที่เกิดปีขาน

จากนั้นก็ปล่อยให้ทุกคนได้เดินข้ามสะพาน
โดยผู้ร่วมพิธีจะต้องมีโต้ยซื้น
หรือว่าตุ๊กตาต่างตัวนะครับ
วันเดือนปีเกิดแล้วเดินข้ามสะพาน
เหล่าม้าทรงจะทำพิธีช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี
หรือเคาะร้ายหายไปเหลือไว้แต่สิ่งดี
มีความสุขมีโชคลาภตลอดปีครับ
ใต้สะพานจะมีตะเกียงน้ำมัน

เพื่อให้เปลวไฟช่วยเผาสิ่งไม่ดีของผู้คน
ที่เดินข้ามสะพานด้วย
เมื่อข้ามสะพานแล้วม้าทรงจะผูกสายสินให้นะครับ

ซึ่งเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ล้างตัวอีกครั้ง
ทรงจะเก็บตุ๊กตาต่างตัวไปใส่เรือ
เพื่อทำพิธีลอยเรือในคืนส่งพระต่อไปนะครับ

เป็นการเปิดไฟร้างตัวโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงครับ
ก็เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน
ใช่นะฮะก็สารเจ้าต่างก็จะมีการทำพิธีแบบนี้นะครับ
ก็นำบรรยากาศมาให้ได้ติดตามกันนะคะ